คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์เรื่องของการจับยาเสพติดกันก่อนที่เพชรชบูรณ์นะครับ
ตำรวจภูทรภาคหกได้มีการแถลงจับกลุ่มไอซ์น้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท
แล้วก็ได้ผู้ต้องหาทั้งหมดห้ามรายด้วยกันครับ
ไปที่สพลมศักดิ์นะครับทางด้านของพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีครับ
ท่านผู้ บัญชาการ ตำรวจ ภูธร ภาคหกนะครับ ได้มีการจัดการแถ ลงข่าวการจับกลุ่มไอ ซ์ล็อตใหญ่ นะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า ขออภัย ยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัม มูลค่ากว่า สี่ล้านบาทครับเรื่องขยายผล สรุปแล้วใช้ ในกฎหมายของ ตั้งแต่ซุกซ่อนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมแล้วก็ยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัม
หลังจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดห้ารายประกอบไปด้วยนายนรงค์แล้วก็นางสาวชยานิตซึ่งเป็นชาวอำเภอหล่มสักนี่แหละครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าได้บ่อแสจากการที่มีการขนย้ายไอซ์ไปพักไว้ในพื้นที่หล่มศักดิ์ครับ
ก็เลยมีการนำกำลังเข้าบุกเข้าไปตรวจค้นบ้านของนายนรงผู้ต้องหาคนแรก
แล้วก็ไปตรวจพบยาไอซ์ก่อน ห้าจุดสองห้า กิโลกรัม
จากนั้นขยายผลไปจับกลุ่มที่เหลืออีกสี่คนพร้อมกับยึดรถเก่งที่นำขนยาไอได้อีกหนึ่งคันครับ
ท่านพลตำรวจโทอัครเดชบอกนะครับว่าตำรวจปสนั้นทำงานอย่างหนักมาก
เพื่อจำกัดเรื่องของขจัดเครือข่ายยาเสพติดที่เพชรชบูรณ์ครับ
ถือว่าเป็นจุดพักยาจุดสำคัญก่อนส่งต่อไปยังนครสวรรค์
นอกจากนี้ยังเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญของพิสุนโลกแล้วก็อีกหลายจังหวัดของภาคอีสานด้วย
ถือว่าเป็นเส้นทางที่ตำรวจให้ความสำคัญในการจับจ้องจับมองอยู่ตลอดเวลานะครับ
โดยตำรวจเองก็ทำงานเจาะข้อมูลหลายด้านทั้งเรื่องของพ่อค้ายาเอง
หรือแม้แต่ข้อมูลในเรือนจำว่ามีการส่งออกส่งต่อข้อมูลกันอย่างไร
เพื่อขยายผลในการกวาดล้างยาเสพติดให้ได้มากที่สุด
ครั้งนี้ก็ได้ยี่สิบกิโลกรัมมูลค่ากว่าสี่ล้านบาทนะครับ